ที่จังหวัดเลยมีผู้ชายคนหนึ่งวัยหกสิบเอ็ดปี

ปรากฏว่าเครื่องตัดย่าใบมีดมันหักครับ
หักจนกระเด็นเข้ามาเจาะขา

ผู้ชายวัยหกสิบเอ็ดปีที่บาดเจ็บสาหัส
จากการถูกใบมีดตัดย่าหักกระเด็นแล้วมาเจาะขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับภายในหมู่บ้านหนองอุมลัวตำบลโพนสูงอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ
ชาวบ้านเห็นเหตุการณ์ก็ประสานไปยังร่วมใจกู้ภัยเมืองเลย

ผู้บาดเจ็บชื่อนายวิวัตตู่จันทร์นะฮะคุณอาวิวัฒน์อายุหกสิบเอ็ดปีแล้ว
นอนร้องขอความช่วยเหลือยังมีสติอยู่ครับ
เนื่องจากถูกใบมีดตัดย่าหักตัดหน้าแข้งขวาจนเนื้อฉีกขาด
เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย
จากการสอบถามคุณอาวิวัฒน์ยังมีสติอยู่นะ
เล่าให้ฟังว่าขณะกำลังตัดย่าอยู่นั้นนะครับ
ใบมีดตัดย่ามันหักกระเด็นพุ่งเจาะเข้าที่หน้าแข้ง
ฉีกขาดเลือดไหลไม่หยุดจนล้มทั้งยืนครับ
ส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือจนชาวบ้านมาเห็น
ก็รีบแจ้งกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลดังกล่าว
คุณคิดเครื่องตัดย่าถูกไหมมันมีหลายรุ่น
คือรุ่นคือส่วนมากแล้วปลายปลายเครื่องตัดย่าเขาจะมีใบพัด

มันมีรุ่นที่เหมือนเป็นรถแล้วเราเข็นเอา
อันนั้นไว้ตัดย่าสนามใหญ่
แต่ถ้าเป็นตัดย่าคาตัดย่าตามทุ่งที่ชาวบ้านเขาใช้
มันเป็นเครื่องตัดย่าที่เป็นแบบเป็นยาว
เป็นด้ามออกไปแล้วปลายเป็นใบใบพัด
ใช่ฮะแล้วก็ถือแบบนี้เป็นด้ามออกไปอย่างนี้
เราเห็นใบพัดชัดเจนคือมันไม่มีอะไรครอบใบพัด

เขาบอกว่าก่อนที่จะตัดย่าเนี่ยนะคะต้องสำรวจพื้นที่ก่อน
ว่าไม่มีหินไม่มีแก้วไม่มีขวด
เพราะว่าถ้าใบพัดเขาไปตัดโดนนี่แหละค่ะ
ก็คือเขาจะหักแล้วมันก็จะบินไปทั่วเลย
ถ้าบินมาโดนตัวเองจะได้รับอันตราย
สำรวจน็อตสำรวจอะไรอุปกรณ์เครื่องตัดด้วยนะฮะ